ใจมันสู้ซะอย่างไว้ไม่บอกมา

สำหรับวิลลี่ผีกาบนะคะ
คนนี้บอกเลยว่าไม่อายทำกินไม่หมินเงินน้อยจริง

คือจริงพี่วิลลี่แกอยู่ในวงการบันเทิงมานานมากแล้ว

มีผลงานมากมายค่ะแล้วก็ล่าสุดผันตัวเองมารับงาน
ดูแลคิวให้กับศิลปินลูกทุ่งหลายคนด้วยกัน
หากผู้จัดงานท่านไหนเนี่ยอยากติดต่องาน

สามารถติดต่อพี่วิลลี่ได้เลย

ซึ่งนอกจากที่จะรับงานร้องเพลงให้กับศิลปินแล้วนะคะ

บอกเลยว่าพี่วิลลี่เนี่ยเป็นคนตลกนะ

งานก็ทำขนมก็ขาย
คือพี่แกเนี่ยขายเปียกปูนกะทิสด

คุณผู้ชมอันนี้ยกมือขึ้นสาธุนะ
ขนมเปียกปูนกะทิสดของแกอร่อยจริง
เนอะอันนี้ไม่ได้โม้นะ
จริงถ้าใครชอบนะลองติดต่อไปขายได้เลยค่ะ

ถ้าจะเรียกว่าเป็นตลกสู้ชีวิตได้ไหมแบบนี้
เพราะว่าเห็นทำหลายสิ่งหลายอย่างเหลือเกินนะคะ

ซึ่งศิลปินรุ่นหลังก็ทำตามกันเยอะแล้วด้วยนะ
ไปฟังเสียงตลกสู้ชีวิตคนนี้กันหน่อยค่ะ
คือตอนนี้ผมรับงานอย่างเดียว
แต่ว่าก็ยังขายขนมเปียกปูนอยู่

คือใครมีงานแต่งงานบวชงานขึ้นบ้านใหม่

อยากได้ขนมเปียกปูนวิลลี่นะครับ

คนเราถ้าไม่มีเขาเรียกท่านไม่ไม่ซื้อเรา

ผมบอกศิลปินนักร้องตลกมาหลายคนแล้วครับ

ถึงจะได้มากจะได้น้อยเราก็ต้องหา